เขามีการประกาศว่าจะมีการพัฒนารวมทั้งมีการทดสอบรถยนต์แบบไร้คนขับ
มีการนำรถยนต์รุ่นใหม่เอารถยนต์ไฟฟ้านะครับมาพัฒนาต่อนะครับเป็นรถยนต์ที่ชื่อว่า
ครับ ไปตู้กำลังพัฒนารถยนต์แบบไร้คนขับนะครับโดยตั้งเป้าให้สามารถผลิตเพื่อพร้อมใช้งาน
เป็นรถยนต์ขนส่งสาธารณะภายในปี สองพันสิบ
ก่อนหน้านี้ไปตู้เคยทดสอบรถยนต์แบบไร้คนขับมาแล้ว

ทำให้ข่าวลืมเรื่องของการนำรถยนต์แบบไร้คนขับไปใช้เป็นรถขนส่งสาธารณะ
จะดูเข้าใกล้ความจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
ทดสอบขับทางไกลมาแล้ว สิบแปดจุดหก ไมล์ในเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
โดยทำการทดลองทั้งเรื่องของการเลี้ยวกลับรถ
การเปลี่ยนเลนการเปลี่ยนเส้นทางสู่ทางแยกต่างแล้วก็ทางหลวงต่างด้วย
ตู้กำลังจะวางแผนที่จะเปิดตัวรถยนต์ที่มีความสามารถทั้งเรื่องของด้านภูมิศาสตร์
มีแผนที่นำทางแล้วก็มีข้อมูลหลากหลาย
อย่างเช่นข้อมูลความสูงของเสาไฟฟ้าเสาไฟจราจร
ซึ่งป่ายตู้เองก็มีการทดสอบรถยนต์ไร้คนขับที่สหรัฐแล้วนะครับ
และก็มีบุคลากรที่ดูแลโครงการนี้อยู่ที่มีการตั้งสำนักงานอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐด้วยนะครับ